คุณผู้ชมครับเมื่อวานตอนสักประมาณห้าโมงเย็นนะ
ชาวบ้านแถวชานเมืองทางย่านของปฐุม
หรือว่ากรุงเทพฝั่งนั้นเนี่ยโหตกใจมาก
มันมีเสียงปุ๊บบนท้องฟ้า
แล้วก็มีคนถ่ายภาพเหมือนเป็นควันขาวอะไรบนท้องฟ้าก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่ามันเป็นอุกาบาทเป็นดาวตกหรือเป็นอะไรพอดี

นะฮะคือในเพจของปฐุมธานีที่นี่มีแต่เรื่อง

มีแฟนเพจถามมามากว่าตอนห้าโมงเย็นของเมื่อวานมันมีเสียงตูมตุ๊บอะไรแบบนี้นะฮะ
ได้ยินเสียงชัดมากบางจุดก็ดังมากนะโดยเฉพาะในเขตอำเภอครองหลวงแล้วก็อำเภอสามโคก
ล่าสุดเนี่ยตอนที่ตรวจสอบไปในเพจก็บอกว่ายังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ได้ยินถึงตรงไหนบ้าง
แต่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันดังมากจริงนะ
เออมันก็ดังบางคนได้ยินบางคนบ้านสะเทือนก็มีนะบางคนรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนแผ่นดินไหวก็มี
แต่มันก็ไม่มีอะไรตามมายังไม่สามารถหาที่มาของเสียงได้
ขณะที่เว็บไซต์เว็บภัยพิบัติมีการรายงานว่า
ตอนห้าโมงเย็นเมื่อวานเนี่ยมันเกิดดาวตกเหนือท้องฟ้าในกรุงเทพ
แล้วก็เกิดแรงสั่นสะเทือนจากช็อกเวฟหลังการแตกตัว
แล้วก็ที่ถ่ายภาพได้มันคือเขม่าวควันที่เหลือเอาไว้

ซึ่งคาดว่ามันเกิดจากดาวตกต่างๆซึ่ง มีนักดาราศาสตร์ต่างๆเขาก็ออกมาให้ข้อมูลนะฮะว่ามันจริงๆแล้วมันเกิดจากเรื่องของ
ตกแหละเป็นวัตถุนอกโลกที่มันเนี่ยผ่านเข้ามาในชั้นบรรยากาศพอผ่านเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกมันเกิดการระเบิดขึ้นการเผาไหม้
มันก็เลยเกิดเป็นเสียงดังตุ๊บหรือว่าตุ้มขึ้นมา
แล้วมันเผาไหม้หมดพอดีก่อนที่ตกลงมาในพื้นผิวโลก
ทำให้มีวัตถุตกลงมาในพื้นผิวโลกนั่นเอง

ทำให้หลายคนเขาก็ตกอกตกใจกันไป
แต่ถ้าเกิดว่ามันผ่านมาได้มันจะกลายเป็นอุกบาท
แต่ว่ามันเผาไหม้ไปในชั้นของบรรยากาศของโลก

เอาเป็นว่ามันเป็นเรื่องของวัตถุนอกโลก

คุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกอกตกใจกันไป
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เมื่อวานหลายคนก็ตกใจ
มันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าเสียงดังมากเลยนะครับ